โอ้โหคลื่นซัดหาดแบบนี้ไม่ไหวไม่ไหว
ลมแรงคลื่นแรงก็ต้องเอากระสอบทรายนี่แหละคุณผู้ชม
มาก่อเอาไว้มาวางเรียงกันไว้ค่ะหนักมากว่างตรงไหนอะพี่
ตรงนี้นะ ต้องทำทุกอย่างค่ะคุณผู้ชมนะ
เพื่อความปลอดภัยของทุกคนค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบ
ก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วค่ะใครที่เฝ้ารออากาศหนาวลมเย็นเย็น
น่าจะยิ้มได้แล้วนะคะโดยเฉพาะอีสานตอนบนภาคเหนือเนี่ย
ก็คงจะสัมผัสถึงอากาศหนาวเย็นได้แล้วส่วนกรุงเทพมหานครและภาคกลาง
ลมแรงมาก่อนลมเนี่ยหอบเอาความหนาวเย็นมาก่อนนะคะ
แล้วคาดว่าวันคืนนี้นะคะจนไปถึงพรุ่งนี้ก็จะมีความหนาวเย็น
อุณหภูมิลดต่ำลงไปอีกนะคะส่วนฝนภาคใต้ยังคงมีค่ะ
คุณผู้ชมตรวจสอบข้อมูลกันหน่อยนะคะจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียม
กรมอุตุนิยมวิทยานะคะวันนี้ก็จะเตือนแล้วก็ย้ำค่ะว่า
ช่วงบ่ายนะคะจนไปถึงค่ำเนี่ยภาคใต้ตอนกลางแถบ
จังหวัดประจวบคีรีคันชุมพรระนองก็จะมีกลุ่มฝนปกคลุมอยู่บริเวณดังกล่าว
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะตกในทะเลพอเคลื่อนมาขึ้นฝั่งแล้วก็จะลดความรุนแรงลง
แล้วกระจายหายไปนะคะดูจากแผนที่อากาศนะคะ
เพื่อให้เห็นถึงความหนาวเย็นหรือว่าความร้อนนะคะ
เส้นพันสิบสี่สิบหกสิบแปดคืออากาศเย็นค่ะนี่แหละค่ะ
ก็เป็นคำตอบว่าทำไมช่วงนี้ลมถึงมาและจะเป็นแบบนี้
ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สี่กุมภาพันธ์นะคะแต่ไม่ได้หนาวจัดแล้วนะคะ
ก็จะเป็นหนาวเย็นสบายยกเว้นพื้นที่ทางตอนบน
หรือว่าพื้นที่ที่ราบสูงยอดดอยยอดภูก็จะค่อนข้างหนาวเย็น
กว่าพื้นที่อื่นอื่นนะคะดูจากโมเดลนี้แล้วจะเห็นว่า
ครึ่งบนของประเทศไทยค่อนข้างที่จะเย็นสบาย
อุณหภูมิเฉลี่ยนะคะก็สักประมาณสิบห้านะคะ
จนถึงสามสิบองศานะคะช่วงเช้าแล้วก็ยาวไปจนถึงช่วงค่ำเนี่ยนะคะ
ก็จะสบายสบายหน่อยนะคะส่วนฝนตรวจสอบกันตรงนี้
จะได้เห็นภาพกันชัดเจนนะคะโมเดลนี้จะเห็นว่า
กลุ่มฝนเนี่ยตกบริเวณอ่าวไทยนะคะก็ตกหนักเลยล่ะ
ก็ต้องงดออกเรือกันหน่อยในช่วงนี้นะคะแล้วฝนเนี่ยมันก็จะเคลื่อนมาเรื่อย
เข้าใกล้ประจวบคิริขันชุมพรระนองแต่ว่าพอขึ้นฝั่งไปแล้วเนี่ย
สีชมพูสีส้มก็จะลดลงจางเบาบางไปแบบนี้นะคะ
แต่ขณะเดียวกันภาคใต้ตอนล่างนับตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปก็จะมีคลื่นนะคะ
คลื่นสูงหนึ่งถึงสองเมตรหน่อยลมแรงในระยะนี้นะคะ
ออกเรือได้แต่เพิ่มความระมัดระวังถ้าลมแรงคลื่นสูงสักเมตรหนึ่งเนี่ย
เรือที่มีความยาวสามเมตรพอไปได้นะคะก็ต้องเป็นไปตามขนาดด้วย
ก็จะคลื่นประมาณนี้อยู่ช่วงของปลายเดือนจนไปถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้แหละค่ะ
คุณผู้ชมส่วนที่จังหวัดพังงานะคะคุณผู้ชมอยากจะเล่าสู่กันฟังหน่อยนะคะ
ก็มีนี่ค่ะภาพสวยวิวงามแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ
ใครที่อยากจะไปท่องเที่ยวอยากจะไปถ่ายภาพนี่ไปได้เลยค่ะ
เป็นทะเลหมอกท่ามกลางแดดอุ่นที่พังงาค่ะ
แม้ว่าตอนนี้ภาคใต้อากาศไม่ได้หนาวเย็นแต่ก็มีหมอกได้เหมือนกัน
เป็นภาพทะเลหมอกในพื้นที่อำเภอตะกัวป่านั่นเองนะคะช่วงนี้อากาศสบายสบายนะคะ
ตอนเช้าก็มีหมอกหนาปกคลุมตามแนวเขาทอดยาวไปตามเขาลูกต่างๆลงไปสู่พื้นราบ
สวยงามไม่แพ้ภาคเหนือนี่ถ้าไม่บอกก็นึกว่าภาคเหนือเหมือนกันนะคะ จากใต้แล้วขึ้นมาหน่อยไปที่อีสานบ้านเฮาค่ะ
สุดสัปดาห์นี้เผื่อว่าใครอยากจะไปเปลี่ยนบรรยากาศแนะนำที่นี่นะคะละลุคอนบุรีค่ะ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมาที่นี่เขาเรียกว่าละลุนะคะ
และรู้หรือว่าเสาดินทรายที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติลักษณะคล้ายแพะเมืองผีขนาดย่อมเลยค่ะ
พื้นที่ตรงนี้ประมาณหนึ่งงานนะคะสภาพดินคือเป็นดินปนทรายนะคะ
แล้วก็เกิดจากการที่น้ำเนี่ยกัดซ้อจนเป็นร่องเป็นริ้วเป็นแนวแบบนี้ค่ะบางจุดก็เหมือนหินงอกหินย้อยเหมือนอยู่ในถ้ำอะค่ะ
แต่บอกเลยว่าเป็นความสวยงามที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติใครอยากจะแวะเวียนไปก็ดูแลสุขภาพตัวเอง
แล้วก็อย่าลืมดูแลสิ่งแวดล้อมกันด้วยนะคะอย่าไปทำลายสภาพแวดล้อมที่มันเกิดขึ้น
บางคนเห็นสวยอยากจะจับอาจจะทำให้เกิดความสูญเสียก็ได้นะคะ
อันนี้เฝ้าเตือนกันค่ะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวจะต้องรายงานให้ทราบกันต่อไปว่าระยะนี้นะคะ
อุณหภูมิจะลดต่ำลงดูแลรักษาสุขภาพขณะที่ภาคใต้ก็ยังมีลมแรงคลื่นสูงนะคะ
กลับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันใหม่ในรู้ก่อนร้อนหนาวดิฉันทำงานต่อก่อนนะคะสวัสดีค่ะ